คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องแปลก
ที่ชนบุรีมีผู้หญิงคนนึงค่ะ
สั่นงานงกเลยสภาพคือนุ่งผ้าขนหนูตัวเดียวทั้งตัวค่ะ
โทรศัพท์แจ้งตำรวจบอกว่าคุณตำรวจช่วยหนูด้วยหนูกลัวหนูโดนทำร้าย
พอไปถึงสภาพเธอก็คือมีบาดแผลตามร่างกายด้วย
เธอเล่าบอกว่า ก็คุยกับผู้ชายคนนึงแหละ
ก็พลอดรักกันอยู่ตั้งใจว่าจะร่วมหลับนอนกัน
ปรากฏว่าคุณตำรวจคะเปิดมาเจอว่าของของเขาฝังมุก
หนูตกใจหนูกลัวหนูรับไม่ได้อะ
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยากจะนอนกับเขาแล้ว
เขาเลยโมโหต่อยท้องจับหัวโขกกำแพงอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งของคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสภเมืองพัทยาก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
มันเกิดขึ้นที่ห้องพักรายวันแห่งหนึ่งริมถนนพัทยาสายสองค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยผู้หญิงวัยสามสิบสี่ปีนะคะเขาซ่อนตัวอยู่หลังเคาน์เตอร์
สภาพอย่างที่บอกทั้งเนื้อทั้งตัวมีผ้าขนหนูผืนเดียว
หวาดภาวะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ
มีคนดูแลห้องพักเนี่ยคอยดูแลคอยปลอบใจอยู่ข้าง
เธอเล่าบอกว่าตัวเธอกับผู้ชายอีกคนนึงอายุสี่สิบสี่ปี
มาด้วยกันมาด้วยกันดีเลยนะ
ไปเปิดห้องพักชั้นสองตั้งใจจะไปร่วมหลับนอนกัน
จังหวะพลอดรักกันนะคะถอดกางเกงใช่ไหม
แล้วก็ไปเห็นของของผู้ชาย
ฝังมุกที่อวัยวะเพศสองเม็ด
เธอบอกว่า ตกใจอะคือไม่โอเคอะ

ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วไม่อยากนอนกับผู้ชายคนนี้แล้ว
ฝ่ายชายเหมือนมันกำลังได้ที่อะค่ะ
แล้วอยู่เหมือนกับว่าโดนดึงอารมณ์ตกลงมากลางคัน
กลายเป็นอารมณ์ค้างเลยหงุดหงิด

แล้วก็จับหัวเธอเนี่ยกระแทกกับผนังห้อง
มันบอกว่ามันขายผงขาวจะอยู่กับมันไหม
บอกว่าไม่เอาหนูไม่เอาอะพี่หนูกลับแล้วมันไม่ยอม
แล้วว่าไงต่อแล้วก็ทำร้ายอะไรต่อ
ก็ทำร้ายหนูบีบคอหนูแล้วก็ต่อยท้อง

จับหัวหนูโขกผนังหนูก็เลยเรียกผ่านลงมาช่วย

ขายผงขาวไปอีกนะคะทำคำให้การ
ทีนี้พอตำรวจขึ้นไปที่ห้องพักชั้นสอง

ตำรวจบอกอะไปใส่เสื้อผ้าก่อนไป

ปรีเข้ามาตบหน้าอย่างแรงเลยเนี่ยค่ะ
คือเธอโกรธด้วยกลัวด้วยภาวะด้วย

ก็ถูกสอบตำรวจสพเมืองพัทยา

ไม่อยู่ค่ะเป็นใครก็ไม่อยู่นะคะ